ไม่จบซะแล้วกันจอมพลังแจ้งความนายชัยยศชัยพฤกษ์แล้วนะ
ชรบร้อยเอ็ดนะครับที่มีปัญหาการเรื่องถอดเสื้อพกปืน
แล้วไปตำรุนแรงหรือเปล่า การจอมพลังแจ้งข้อหาหมิ่นประมาท
ด้วยการโฆษณาหลังจากให้สัมภาษณ์แล้วก็ไลฟ์ใน เฟซบุ๊ก
พาดพิงให้เสียหายนี่แหละครับภาพที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่
นายกันทัศน์พงภัยบูลเวศหรือการจอมพลังครับ
หนังสือร้องเรียนที่กระทรวงมหาดไทยให้ตรวจสอบพฤติกรรม
รวมถึงกำหนดบทลงโทษนายชายศชัยพฤกษ์
เจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบนะครับ
ถอดเสื้อพกปืนเดินอยู่ในชุมชนบ้านยางน้อย
ตำบลอุ่มเม่า อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เมื่อกลางดึกสิบแปดตุลาคมที่ผ่านมานะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมจำได้
เขาเคยแต่งชุดชรบไปเตะผู้ต้องหาเมายาบ้าที่ฆ่าพ่อตัวเองเมื่อปีที่แล้วด้วย
เป็นข่าวด้วยนะครับเมื่อวานนี้ทั้งสองฝ่ายไปเผชิญหน้ากัน
มีปากเสียงกันนี่ฮะที่หน้ากระทรวงมหาดไทย
ส่วนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมากันจอมพลังไปกับทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์
เข้าพบพนักงานสอบสวนสนสุทธิสารเพื่อแจ้งความให้ดำเนินคดีกับนายชัยยศ
ตามที่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งแล้วพูดพาดพิงถึงคุณกัน
ในทางที่ไม่ดีและยังมีการไลฟ์ใน เฟซบุ๊ก ด้วย
กันจอมพลังบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนที่พบนายชายศเนี่ยนะ
ก็เห็นเดินมายกมือไหว้บอกว่าเป็น เอฟ ซี และชอบกันจอมพลังมาก
ซึ่งต่างจากตอนที่เขาด่าผมในเฟซบุ๊กวันนี้จึงนำหลักฐานมามอบให้ตำรวจนะ
แล้วตรวจสอบว่าเข้าข่ายความผิดอะไรบ้างทั้งเรื่องแชร์คลิปนะฮะ
ที่ชรบคนดังกล่าวถอดเสื้อพกปืนแล้วก็คลิปที่เตะผู้ต้องหาเมา
แล้วฆ่าพ่อตัวเองซึ่งเขาเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่สมควร
จากบ้านเมืองมีกฎหมายนอกจากนี้ชลบคนดังกล่าวยังพูดพาดพิงนะฮะ
บอกว่าคุณกันหิวแสงสร้างภาพคุณกันบอกไม่ยอมความครับ
ฟังเสียงดูฮะ แสงสร้างภาพ ตอนนี้มันออกไปกว้างแล้วนะครับนะ
ถึงพี่น้องประชาชนหลายท่านที่เห็นแล้วนะครับก็เอ่อ
คำขอโทษเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะทดแทนสิ่งที่มันเสียหายได้ไหมนะครับนะ
ผมคิดว่าเอาเรื่องนี้ให้เป็นบรรทัดฐานดีกว่านะ
ผมคิดว่าให้เรื่องนี้เป็นมาตรฐานดีกว่าคนเรา
ผมผมอยากให้เรื่องนี้ชัดเจนเลย ประเทศนี้มีกฎหมายนะครับ
คนเราเนี่ยจะพูดจะทำอะไรกันก็ให้มันอยู่ภายใต้ของกฎหมาย
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะผมขอให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกฎหมายดีกว่านะครับ
ให้เป็นบรรทัดฐานทางกฎหมายครับก็ดำเนินการ อย่างเต็มที่ถึงที่สุดครับ